พอลล่าเห็นสาวลูกครึ่งแบบนี้นึกถึงอีกลูกครึ่งหนึ่ง
คนนี้ไม่น่าเชื่อนะเป็นลูกครึ่งแต่เขามีคติประจำใจ
ไม่มูอยู่ไม่ได้ปูปรายา
ใครจะเชื่อคุณผู้ชมค่ะที่บอกแบบนี้คือเธอออกมายอมรับนะ
ตรงเลยว่านอกจากที่เธอจะทุ่มเทฝึกฝนตัวเองให้พร้อม
สำหรับทุกงานที่ได้รับแล้วเรื่องที่พึ่งทางใจอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ
ปูบอกไม่ปฏิเสธเลยใครบอกที่ไหนดีที่ไหนปังไปขอพรหมดค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะปูเนี่ยกลับมาเมืองไทยแล้ว
หลังจากที่ไม่ได้กลับไทยมาเลยสองปีกว่านะมาร่วมงานเปิดตัว
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพในฐานะกาดอกจันทร์ไว้ค่ะ
พรีเซนเตอร์โอ้โหสวยจริงคุณผู้ชม
แล้วกลับมาไทยครั้งนี้คือมาพร้อมความปังจริงพี่แจ๊คนะ
อย่างที่บอกไปว่ารับทรัพย์งานพรีเซนเตอร์ไปเลยเท่าไหร่นะคะ
นับนิ้วแป๊บหนึ่งสี่ตัวรวดจ้ะแม่ จริง จริงเหรอ
อะไรอีกรู้ไหมคุณค่ะสวยแบบนี้ไปสิคะเดินสายแก้บน
ไปเลยจ้าพี่จ๋าสิบที่คุณผู้ชมนะฮะ
ที่ชีวิตของเธอรู้สึกว่ามันตกต่ำซะละเกินค่ะ

จะหายไหม
ปีครึ่งที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อเลย
ใช่ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้ากลางปี
กลับมาก็คือกลับมาถ่ายโฆษณาสี่ตัว

เพราะปูหายไปจริงปูคือแบบช่วงนั้นก็คือไปเลย

ต้องใช้เงิน เพราะตอนที่ปูดังเมย์ก็พึ่งปู
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณตาเป็นคนสุพรรณ

การกลับมาคือมาแก้บน

ก็คือไปหลายวัดแล้วคนถามว่าปูมูทำไมอะไรอย่างนี้

และเป็นที่ที่เวลาปูอยู่เมืองนอกปูคิดถึงคือ

อยากหลุดจากตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ไม่ต้องหันกลับมาถ้าเป็นไปได้
อะไรอย่างเงี้ย ขอเรื่องงาน ขอแบบขอกัน
ของานชิ้นหนึ่งที่ทำให้ปูเดินไปข้างหน้าได้
ช่วงที่ปวดแบบทุ่มกับการสร้างกระแสไปเมืองนอก

แต่แบบในใจก็มันเหมือนหมดแล้วอะ
อยากมอบให้เขาจริงเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมาก
เป็นชิ้นที่เราไม่เคยให้อะไรตัวเองแบบนั้น

เพราะรู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากยึดติดกับอะไรแล้วอะปูไม่บนบานเนี่ย

แต่นี่คือสองล้านเหมือนกันนะคะ ก็หลายที่ก็มีมีที่บริจาคอย่างนี้แต่
คือมีแก้บนหลายที่เลย

ไม่ค่ะไม่ได้ไปค่ะไปสารหลักเมืองค่ะ
กี่ที่คะที่ดังบอกบอกจำนวน เกินสิบไหม โอ้เยอะมากเยอะมาก เยอะ

กับการไหว้เจ็ดปีที่รอคอย
โอ้โ ห ไม่น่า เชื่อ
ตัวจริงเรื่องสายมูนอกจากพี่มดดำดิฉันยกให้ปูปายาแล้วนะ เป๊ะมาก

แต่ว่าเขามูแล้วเขาสบายใจเขาปังงานเขาเข้าก็นั่นแหละ
แล้วแต่จิตศรัทธาคุณผู้ชมนะ
จะฉายกลางปีนี้นะคะบอกเลยว่าปูบอกว่าถึงฝั่งฝันแล้วพี่
หลังจากที่ทุ่มเทมานานกว่าเจ็ดปีเต็มเพื่อสิ่งนี้
ส่วนไอ้งานอื่นเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นกันไปแล้วกัน
มีงานซีรีส์ที่ไปแคสติ้งไว้ถ้ามีข่าวดีจะรีบมาบอกให้ทราบกันค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งหลายคนบอกว่ายุ่งขนาดนี้เรื่องหัวใจเธอยังไงเนี่ยนะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครมาดูแลก็เลยเปิดใจให้หนุ่มมาขายขนมจีบมาได้เลยจ้ะพี่จ๋า
ตอนนั้นก็คือไม่ได้คิดอะไรเยอะเราไม่ได้ดีใจที่เขาเลือกเรา
แล้วเราได้ร่วมงานอย่างนี้ค่ะเหมือนทุกวันไปกองก็มีความสุขค่ะ
นิสัยดีทั้งคู่เลยค่ะนิสัยดีทั้งคู่แบบนิสัยดีมาก
แล้วพอได้ร่วมงานกับเขาจริงก็รู้สึกแบบโอ้มันคือความฝันเป็นจริงอะ
มันพูดยากว่าเราจะคาดหวังอะไรแต่ปูมองว่าเราอะเสริมทำ
ด้วยความตั้งใจของตัวเองแล้วก็จะพยายามไปเรื่อยดีกว่า
สุดยอดต้องปังกว่านี้แน่นอนเชื่อว่าปีนี้ของปูปรายาเนี่ยพลุแตกยิ่งกว่าเดิม
มาแล้ว สุดยอดนะเรื่องมูเตลูก็เป็นที่พึ่งทางใจ